คุณผู้ชมครับตอนนี้ชาวบ้านที่บ้านนาชุมแสงที่จังหวัดอุดรธานี
เขามีความห่วงใหญ่แล้วก็มีการเตือนภัยกัน
บอกให้ชาวบ้านด้วยกันเฝ้าระวังลูกหลานของตัวเอง
เพราะว่ามีแก๊งลักเด็กมาอารวาสอีกแล้ว
ขับรถเบนท์รุ่นเก่ามาเปิดเพลงเสียงดังมาจอดถึงหน้าบ้าน
แล้วก็มาเรียกเด็กให้เข้าไปหาที่รถ
โชคดีเด็กวัยสิบเอ็ดขวบคนหนึ่งถูกเรียกมาอ้วนมานี่หน่อย

แต่ปรากฏว่าพ่อเดินออกมาห้ามไว้พอดีนะครับ
ก็เลยมีการโพสต์เตือนภัยกันนะครับ
นี่แหละครับข้อความที่มีการโพสต์เตือนภัยนะครับ
ที่ชาวบ้านเขาเอามาโพสต์ไว้
บอกว่ามีแก๊งลักเด็กเข้ามาฮอดบ้านนาชุมแสงอำเภอทุ่งฝน

ระวังลูกหลานให้ดีนะครับ
บอกว่ามีแก๊งลักเด็กเข้ามาอารวาสในพื้นที่
ที่บ้านนาชุมแสงตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
ขอให้ระมัดระวังความปลอดภัยของลูกหลาน
และทีนี้ล่ะครับหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็เข้ามาแสดงความห่วงใยต่อเด็ก
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะผู้ที่ประสบพบเจอ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีรถคันแปลก
แล้วก็มีพิรุษขับเข้ามาในหมู่บ้านเข้ามาในชุมชน
เปิดเพลงซะเสียงดังเลยแล้วก็มาหน้าบ้านของชาวบ้าน
เห็นบ้านไหนมีเด็กเรียกเด็กออกไปทันที
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ด้วยความเป็นห่วง
ไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลทุ่งใหญ่
พบน้องโฟโต้อายุ สิบเอ็ด ปี
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ผมก็กำลังเล่นอยู่หน้าบ้านในช่วงเย็นหน่อยหกโมงเย็น
ปรากฏว่ามีชายแปลกหน้านั่งรถยนต์มาด้วยกันสามคน
จอดหน้าบ้านผมจากนั้นคนขับเปิดกระจก
เรียกให้ผมเข้าไปหาเรียกผมแบบนี้ครับ
อ้วนอ้วนมานี่หน่อย ผมก็กำลังจะเดินไปเข้าไปเข้าไปหาคนที่เรียกเนี่ยนะครับ ค่ะ
ปรากฏว่าพ่อของผมเดินออกจากบ้านมาพอดี
พ่อผมก็เลยห้าม และรถยนต์คันดังกล่าวก็ขับออกไปทันทีนะครับ
โดยผู้เป็นพ่อคาดว่าน่าจะเป็นแก๊งลักเด็ก
เพราะว่ามีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ
พอพ่อเดินออกมาเท่านั้นแหละชายแปลกหน้าทั้งสามคน
รีบบึ่งรถหนีพ่อก็เลยสงสัยน่าจะเป็นแก๊งลักเด็ก
กลับมาอารวาสในพื้นที่แห่งนี้นะครับ
มาเอามอเตอร์ไซค์แล้วผมก็แล่นเข้าไปหาพ่อผม พ่อ บอกว่าพ่อมีคนมาหาแล้วผมก็แล่นออกเขาก็เลยเอิ้นผม ผม ก็เลยมา แล้ว อืม เออ
พอผมย่างออกมาเขาก็เลยฟ้าวหนีค่ะ มา

ณสามสิบกว่า สามสิบกว่า
เขาเว้าไทยหรือเว้าลาว เว้าลาว
แต่ว่าโชคดีที่พ่อออกมาจากบ้านได้ทันนะครับ
ขณะที่พ่อของน้องโฟโต้บอกว่ารถยนต์คันดังกล่าวเปิดเพลงเสียงดังมาก
เมื่อเห็นจอดรถแล้วก็มาเรียกลูกชาย
ตอนแรกคิดว่าจะสอบถามเส้นทางก็เลยรีบเดินออกไปดู
ปรากฏว่ายังไม่ทันก้าวลงจากบันไดเลย
คนขับรถและคนในรถคันนั้นคงเห็นผมพอดี
จึงรีบขับรถหนีไปทันทีนะครับ
ผมก็สงสัยว่าน่าจะเป็นแก๊งลักเด็กหรือเปล่า
เพราะว่ามีพฤติกรรมพิรุษต้องสงสัยหลายอย่าง
จากปกติคนที่จะสอบถามเส้นทาง
มักจะสอบถามจากผู้ใหญ่ถูกต้องไหม
แล้วไม่น่าจะขับรถหนีเร็วขนาดนั้น
และที่เปิดเพลงเสียงดังเนี่ยผมก็สงสัยอย่างหนึ่งนะ
สงสัยจะเปิดเพลงไว้กลบเสียงร้องของเด็ก
เวลาฉุดเด็กขึ้นรถแล้วไงคุณ

เป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับผู้ปกครองอย่างมากนะครับ
และอีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งข้อสงสัยไว้
ก็คือนี่แหละฮะเปิดเพลงเสียงดัง
และก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเตือนเรื่องแก๊งรักเด็กมาอารวาส
ทีนี้แหละครับมีผู้โพสต์บอกว่าในพื้นที่บ้านสแบงอำเภอหนองหาน
ก็มีชายแปลกหน้าเรียกเด็กให้ไปพบที่รถเหมือนกัน
แต่ผู้ปกครองมาเห็นซะก่อน
ซึ่งทีนี้แหละครับชาวชุมชนชาวบ้าน
ก็คงจะไม่ปล่อยให้ลูกหลาน อยู่เพียงลำพังแล้ว
แล้วก็ต้องเฝ้าระมัดระวังลูกหลานของตน
แล้วก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่
เข้ามาดูแลความปลอดภัยให้กับชุมชนด้วยนะครับ
ค่ะนี่เห็นคุณสืบสกุลเล่าที่อุดรธานีใช่ไหม
ที่บ้านนาชุมแสง ดิฉัน ใช่ครับ